มาดูอีกหนึ่งเรื่องดีกว่ายังเตือนภัยกันอยู่นะคะ

เฟซบุ๊กเพจดังอย่างดราม่าแอดดิกค่ะ

บอกว่าคนที่ชอบกินเนื้อดิบผักดิบเนี่ย

เดี๋ยวพญาติมันจะไปโผล่ในตา

มาเป็นเส้นเลยอยู่ในลูกตาค่ะ

ลักษณะต่างหลายแบบนะคะ

อันนี้เริ่มแชร์กันในไลน์แล้วมีคนถามมาว่าจริงหรือเปล่า
เอาอย่างนี้นะครับมันมีพญาติหลายชนิดมากที่สามารถขึ้นตาได้
อย่างที่เป็นข่าวเมื่อไม่นานมานี้ก็คือพญาตืดหมูที่ว่าไปใช้ลิ้นใช่ไหม
ตัวนี้เนี่ยนะมันใช้ได้ทุกอวัยวะเลยตาก็ไปได้เหมือนกัน
และนอกจากพยาธิตืดหมูแล้วเนี่ยค่ะยังมีพยาธิอื่นๆอีกเยอะเลยที่สามารถจะขึ้นตาได้
ที่ทำแบบนี้ได้พญาติตัวจี๊ดอันนี้บ่อยสุดเลย
พญาตืดปลาก็ขึ้นได้พญาติหอยโขกแล้วก็มีอื่นอีกมากมายเลยค่ะ
ซึ่งสาเหตุส่วนมากไม่ค่อยต่างกันมาจากการกินเนื้อดิบกุ้งหอยปูปลาดิบนี่ตัวดีเลย
ส่วนกรณีตืดหมูก็คือการกินผักดิบที่มีไข่พญาติปนเปื้อนค่ะ
ใครที่กลัวไม่อยากเป็นแบบนี้กลัวพญาติพวกนี้ระวังการกินอาหารดิบกันหน่อยก็ดีนะคะ